เป็นเวลานานกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วันแล้วครับ

เกี่ยวกับมาตรฐานทางการบิน
และนี่เองครับทำให้ทางการไทยต้องใช้อำนาจพิเศษ

ในการเข้ามาจัดการแก้ไขปัญหานี้

โดยการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอุตสาหกรรมการบินของประเทศไทย
เป้าหมายก็คือเพื่อสร้างการยอมรับในระดับสากลนั่นเองครับ

ประกาศให้ธงแดงไทยผ่านหน้าเว็บไซต์
สัญลักษณ์บ่งบอกว่ามาตรฐานการบินของไทยยังอยู่ในระดับต่ำ
หลังจากได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบมาตรฐานการกำกับดูแลความปลอดภัยด้านการบินของไทย

กรมการบินพลเรือนเกาหลีใต้และกระทรวงคมนาคมของอินโดนีเซีย
ออกมาตรการห้ามสายการบินของไทยเปลี่ยนเส้นทางบินและเปิดเส้นทางบินใหม่
รวมถึงห้ามเที่ยวบินเช่าเหมาลำทำการบินระหว่างประเทศแต่ได้รับการผ่อนผันในระยะต่อมา
ต่างส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาประเมินมาตรฐานการบินของไทย
รัฐบาลใช้มาตรา สี่สิบสี่ แก้ไขปัญหานี้โดยจัดตั้งศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการบินพลเรือน
หรือสบปภขึ้นตรงกับหัวหน้าคสชมีผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นผู้บัญชาการ
การแก้ไขปัญหาหลักคือการสร้างความเข้มแข็งให้หน่วยงานกำกับดูแลการบินหรือกรมการบินพลเรือน
กรมท่าอากาศยานรับหน้าที่ดูแลสนามบิน
ความรับผิดชอบ ยี่สิบแปด แห่งของกรมการบินพลเรือน
และสุดท้ายสำนักงานค้นหาช่วยเหลือและสอบสวนอุบัติเหตุ
ทำหน้าที่วิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุทางอากาศยาน

เข้มแข็งในที่นี้ก็หมายถึงในเรื่องของบุคลากร
นะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างบุคลากรนั้นถือว่าเป็นความสำคัญอย่างยิ่ง

ในการที่จะกำกับดูแลมาตรฐานการบินของประเทศไทยนั้น
ให้มีความยั่งยืนนะครับ
ทั้งในเรื่องของการเรียนรู้ จากกฎกติกาต่าง
การปรับปรุงกฎเกณฑ์ต่างให้ทันสมัยอยู่เสมอนะครับ
ซึ่งในการแก้ปัญหาจะต้องเร่งหาบุคลากรผู้เชี่ยวชาญ

จากจำนวนเจ้าหน้าที่ที่ไม่เพียงพอ
ที่จะตรวจสอบสายการบินของไทยทั้ง สี่สิบเอ็ด ราย

ทุกสายการบินจะต้องได้รับการตรวจสอบนะครับ
ในกระบวนการของการออกใบอนุญาตตามใบอนุญาตใหม่นะครับ
ตามคู่มือมาตรฐานเล่มใหม่นะครับ

โดยเฉพาะในขณะนี้เราอยู่ในขั้นตอนที่สองกับขั้นตอนที่สาม
ซึ่งเขาได้ยื่นมาหมดแล้วนะครับ
จะแล้วเสร็จในช่วงเดือนสิงหาคมปีหน้า

ปัญหานี้แม้ไทยจะได้รับผลกระทบไม่มากนัก

ลงในอุตสาหกรรมการบินไทยอย่างมหาศาล
เหตุการณ์นี้จึงถูกจัดให้เป็นบันทึกไทย